เรื่องด้านหลังเนี่ยทำไมถึงโหดเยี่ยมทำไมถึงอมหิต
ทำไมถึงทำได้ลงคอกับลูกแบบนี้
เหตุการณ์นี้ค่ะพ่อน่ะโอ๊ยมันเป็นมันเป็นเรื่องต่อเนื่องเลยนะ
คือเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าลูกสาวสิบสองกับสี่ขวบเนี่ย
โดนพ่อเหมือนกับเอาไฟลน โดนเหมือนกับทำร้าย
แล้วเนี่ยค่ะก็มีการเข้าไปตรวจสอบ
เห็นรอยตามเนื้อตามตัวใช่ไหมทีนี้คุยไปคุยมาสืบไปสืบมา
น้องวัยสิบสองปีบอกว่าพ่อฆ่าน้องสาวอีกคนนึง
ฝังปูนไว้ที่บ้านที่กำแพงเพชร
โอ้โหมันกลายเป็นเรื่องกลายเป็นประเด็นสิคะคุณผู้ชม
ตำรวจคุมตัวแล้วก็เอาไปชี้จุดต่าง

เหตุการณ์ย้อนไปเมื่อวันที่สิบกันยาที่ผ่านมา

เด็กหญิงสิบสองปีกับเด็กหญิงสี่ขวบ
ที่บ้านพักในซอยผนโยธิน สี่สิบแปด แถวบางเขนเนี่ยแหละค่ะ
เพราะอะไรน้องทั้งสองคนเนี่ยถูกในเอ็ม
เอ็มที่เป็นพ่อเนี่ยทำร้ายร่างกายดูตามเนื้อตามตัวน้อง
โดนเอาไฟแช็คลนแล้วนะตอนนั้นเนี่ยนายเอ็มหนีไปนะ
หลังจากนั้นตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวในเอ็มได้
สอบปากคำละเอียดยิบเลย
แล้วก็สอบเด็กพร้อมกับสหวิชาชีพด้วย
ช็อกตรงที่เด็กเขาบอกนี่แหละ
ใช่ค่ะลูกสาวสิบสองนี่แหละให้ข้อมูล
แล้วท้ายที่สุดนะในเอ็มก็รับสารภาพว่าได้ฆ่า
ลูกสาววัยสองขวบน้องโมเดลฆ่าที่กรุงเทพ
แล้วก็เอาไปโบกปูนฝังเอาไว้โอ้โหที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ทีนี้ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ตำรวจก็คุมตัว
ทั้งพ่อและแม่ในเอ็มอายุสี่สิบหกแล้วก็นางจุ๋มอายุสี่สิบปี
ฮอมาเลยนะมาที่บ้านที่ตำบลบ่อถ้ำ
อำเภอขานุวรรักษบุรีที่กำแพงเพชรค่ะ
เพราะอะไรล่ะหลังจากที่ไปคุมตัวได้
แถวบิ๊กซีฟิลเจอร์ปาร์ครังสิตแล้ว
ต้องเอาขึ้นฮอมาให้ทั้งคู่ชี้จุดว่า
เอาร่างของน้องโมเดล วัยสองขวบเนี่ยมาโบกปูนฝังไว้ตรงจุดไหนยังไง
ทีนี้ญาติและชาวบ้านโอ้โหโกรธแค้นเสียใจค่ะ
มุงดูกันเพียบเลยตะโกนสาบแช่งด่าทอ

เดี๋ยวฟังประโยคที่ชาวบ้านเขาตะโกนสาบแช่งด่าทอหน่อยค่ะ
แล้วฝั่งนางจุ๋มผู้เป็นแม่เนี่ยนะไม่กล้าสบตาใคร

รีบเดินตามสามีเข้ามาในบ้านนะคะ
คนที่เศร้าอีกคนนึงคือใคร

น้องฟิล์มอายุยี่สิบสองปีมาด้วย

ที่น้องวัยสองขวบต้องโดนพ่อแท้ทำร้าย
แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดถามหนูนะ
หนูไม่ชอบอยู่แล้วพ่อเลี้ยงคนนี้ในเอ็ม

ก็หนูไม่อยากยุ่งเลยถามถึงน้อง

นี่ค่ะคุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เนี่ยนะแล้วกู้ภัยเนี่ยเขามาที่บ้านที่กำแพงเพชรใช่ไหม
เขาเข้าไปตรงห้องที่มันเป็นครัวค่ะ คุณผู้ชมต้องเอาค้อนปอนเอาเสียมไปทุบปูนอะ
ทุบพื้นปูนในห้องครัวใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
แล้วก็ขุดลงไปเพราะอะไรเขาฝังศพลูกสาววัยสองขวบเอาไว้ใต้พื้นครัว
ใส่ถุงดำสามชั้นแล้วก็มีเหมือนกับแบบขยะเศษขยะเอามากองทับ
แล้วก็เอาปูนโบก ใช่ต้องขุดไปลึกเจ็ดสิบเซนติเมตรนะนะ คือตั้งใจอำพรางเลยล่ะ
แล้วเจอสภาพคือลักษณะศพอยู่ในท่านั่งใส่กระโปรงมีกางเกงซับที่หัว
ฝั่งขวามีรอยแดงแดงสภาพศพคือเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ แล้วระหว่างที่ขุดศพเนี่ยนะ
ทางในเอ็มแล้วก็นางจุ๋มเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาบอกด้วยว่าช่วยกันทำสองคน ทีนี้ตำรวจก็เอาจอบ อืม
ที่เอาไว้ขุดหลุมเอาถังปูนสีดำที่โบกปูนเอามาเป็นของกลางในคดีนะคะเพราะว่าอะไร
เพราะว่าทั้งสองคนก็สารภาพทั้งในเอ็มแล้วก็นางจุ๋มบอกว่าตีลูกแต่พลั้งมือจนลูกตาย
หลังจากนั้นเนี่ยคือก่อเหตุที่กรุงเทพใช่ไหม เอาศพใส่เก๋งขับออกจากกรุงเทพ ครับ
มามาบ้านของนางจุ๋มที่กำแพงเพชรเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาแล้วเอาศพลูก
มาฝังเอาไว้ที่ใต้พื้นครัวหลังจากนั้นก็กลับมาคือเขาบอกว่าหลังจากนั้น
ก็กลับมามาทำงานต่อโอ้โหแล้วสภาพศพอย่างที่เห็นนะคะตอนนี้คุณหมอบอกว่ายัง
ประเมินไม่ได้นะว่าน้องวัยสองขวบเสียชีวิตมานานแค่ไหนแต่ก็คาดว่าประมาณ สามสี่ เดือน
เพราะว่าตอนแรกมันก็มีข้อมูลว่าเขาก่อเหตุมาฝังเนี่ยช่วงประมาณวันที่เก้าถึงสิบ
สิงหาใช่ไหม แต่ ส่วนหนึ่งมันก็มีข้อมูลจาก คนที่สารภาพก็คือใน ครับ เออ อืม
เอ็มเนี่ยบอกว่าเอามาตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาดังนั้นหมอประเมินว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณ สามถึงสี่ เดือน
เพราะว่าสภาพศพก็คือยุ่ยแล้วแล้วน้องมีประวัติรักษาน้องคือตาบวม
ฟกช้ำมาแล้วตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์กับเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วปีหกห้าค่ะ
เบื้องต้นตอนนี้ก็ต้องนำศพ เด็กผู้หญิงสองขวบนี้นะคะมาไว้พิสูจน์ที่โรงพยาบาลขานุวรรักษบุรี
จะดูร่องรอยแล้วก็ตรวจสอบว่าสรุปแล้วเสียชีวิตจากอะไรกันแน่
หลังจากนั้นถึงจะให้ญาตินำร่างน้องกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะคะ
ครับ มันสะเทือนใจนะคุณผู้ชมทำให้นึกย้อนไปว่า โอ้
ก่อนที่น้องจะถูกฆาตกรรมเนี่ยไม่รู้โดนทำร้ายมาขนาดไหนคุณผู้ชม ค่ะ
หลังจากชี้จุดพบศพของน้องวัยสองขวบเสร็จแล้วเนี่ย
เมื่อคืนนี้ตำรวจคุมตัวเอ็มกับจุ๋มครับ ทั้งตัวแม่ตัวพ่อเลยนะ
มาที่สอนอบางเขนเพื่อทำประวัติเนี่ยคุณผู้ชมตอนมาในรถ
ตำรวจนี่ มาตอนเที่ยงคืนครึ่งเมื่อคืนนี้เองพอมาถึง
โรงพักเจ้าหน้าที่ก็นำตัวทั้งสองคนมามาถ่ายรูปหน่อยทำ
ประวัติหน่อยแล้วก็สอบปากคำเพิ่มก่อนจะส่งตัวเข้าห้องคุมขังครับ
เนี่ยจังหวะลงจากรถมานักข่าวก็พยายามจับสังเกต
สีหน้าก็ดูอิดโรยครับแล้วก็เครียดด้วย
ตำรวจก็เก็บหลักฐานของกลางเป็นอุปกรณ์ที่ถูกใช้ในการก่อเหตุ
ก็มีจอบเพื่อมาประกอบสำนวนคดี ขณะเดียวกันมีข้อมูล
อันนี้ต้องฟังคุณผู้ชมเป็นข้อมูลจากฝั่งญาติของจุ๋มแม่เด็ก
ฝั่งญาติเนี่ยมาแฉพฤติกรรมของนายเอ็มนะบอกว่าเอ็มเนี่ยมันชอบใช้ความรุนแรงในครอบครัว
เคยถึงขั้นจับเมียตัวเองเนี่ยมัดโยงกับขื่อ
คุณผู้ชมนึกภาพนี่เอาเอาไม้แขวนเสื้อฟาด ฟาดตามตัวเมีย โอ้โฮ
ชาวบ้านก็ได้ยินเสียงร้องโอดโอยจากผู้หญิงมาทั้งคืนเลย ญาติให้ข้อมูลบอกว่าปกติเอ็มกับจุ๋มไม่ค่อยอยู่ที่บ้านหลังนี้หรอก
นานๆทีจะกลับมาบ้านสักสองสามเดือนครั้งกลับมา พอมาบ้านก็จะเปิดเพลงเสียงดังลั่น
แต่ไม่แน่ใจสิคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าที่เปิดเพลงดังเนี่ย
ต้องการจะฟังเพลงหรือต้องการจะกลบเสียงใครหรือเปล่าแต่ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรอะเปิดดังก็เปิดดังไป
แต่เท่าที่สังเกตเห็นเวลากลับมาบ้านนายเอ็มจะดื่มเหล้าดื่มเบียร์เป็นประจำ
ซื้อเบียร์ที่เป็นรังเลยนะเมาปุ๊บก็จะทุบตีทำร้ายเมีย
ญาติอยู่บ้านใกล้ก็จะได้ยินเสียงนางจุ๋มเนี่ยร้องโหยหวนทั้งคืนเลย
โหยหวนเลยเหรอ โอ้โ ห โหยหวนเลยพี่เบิร์ต พอ ญาติเดินมาดู
เอ็มยิ่งโมโหเอ็มยิ่งทำร้ายเมียก็คือจุ๋มหนักขึ้นเรื่อยๆครับ
โยงไว้ห้อยในบ้านร้องโหยหวน
ไอ้เมียเขานะจะร้องโหยหวน จะได้ยินแทบทุกวัน
มันร้องหวยหวนเหมือน บอกไม่ถูกอะ
คนก็สันนิษฐานว่ามันโดนของใส่ของหรือเปล่า
ที่หน้าตานี่บวม มันก็จะปิดแมสไว้ตลอด
นี่ไงญาติยังฟ้องเลยบอกโอ้โหทุบตีหน้านี่บวมเลย

คุณผู้ชมฮะสำหรับน้องวัยสองขวบที่เสียชีวิตไปเนี่ย
เอ็มเคยรับมาเลี้ยงที่บ้านหลังนี้

แต่ระยะหลังก็ไม่เห็นหน้านะที่ญาติบอกนะ
ญาติเนี่ยเคยสอบถามว่าอ้าวน้องหายไปไหนแล้วอะ
เอ็มกับจุ๋มก็อ้างว่าปู่เอาไปเลี้ยงแล้ว
แต่นี่คือต้องดูนะเพราะว่าที่เราดูในข่าวนะ
ตอนนี้นะพี่เบิร์ตเด็กสิบสองกับสี่ขวบ
ผู้หญิงทั้ง๒คนลูกคนที่๑ลูกคนที่๒
แล้วมาเกิดเหตุกับน้องวัยสองขวบที่โดนฆ่าฝังดิน

เห็นบอกว่ามีผู้ชายอีกคนนึงด้วยนะ
ผู้ชายอีกคนนึงญาติเขาบอกว่าไงรู้ไหม
เนี่ยเอ็มกับจุ๋มเนี่ยพอหลังจากคลอดลูกมา
เอาลูกชายตั้งแต่อายุสองวันมาฝากเขาเลี้ยง
จนตอนนี้น้องผู้ชายอายุหกเดือนแล้ว
โตแล้วนิดนึงอะ ใช่แล้วระหว่างนั้นเนี่ยคือ
จุ๋มกับเอ็มเนี่ยไม่ค่อยได้มาดูลูกเลย

ถ้าเกิดจากข้อมูลนะตอนนี้แปลว่ามีลูกสี่คนแล้วนะ
ครับ มีเรื่องเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
อาจจะ อธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ไม่ได้
ค่ะแต่ชาวบ้านเขาบอกมาว่า
คือมีเจ้าของร้านขายของชำหน้าปากซอยบ้านของนายเอ็มเนี่ย
เล่าให้ฟังนะว่าก่อนหน้าที่ตำรวจจะพาเอ็มมาขุดร่างของน้องบีเนี่ย
ตัวเจ้าของร้านชำเขาเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านมาซื้อของที่ร้าน
มีลูกสาวนั่งมาหน้ารถไม่ใช่เหรอพี่เขาก็เลยว่าบ้ามาคนเดียว

พี่เขาไปเก็บมะกอกตรงหน้าบ้านที่เกิดเหตุมาจ้ะ
น้องบีที่ว่าหมายถึงน้องวัยสองขวบ
ที่โดนฆาตกรรมแล้วก็ฝังเอาไว้

เจ้าของร้านขายของชำเขาบอกเขาเห็นน่ะ
เขาเห็นว่านั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านมา
นี่คือพี่คณิตถาครับเจ้าของร้านขายของชำ
เชื่อว่าเด็กที่เห็นนั่นแหละก็น่าจะเป็นน้องคนที่เสียชีวิตไป
แล้วยายคุณยายมักจะพาน้องมาซื้อของที่ร้านเป็นประจำ
ก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นน้อง
เป็นวิญญาณของน้องนั่งรถมากับลูกค้าครับ
แต่อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะคุณผู้ชมครับ
โอ้โหน้ำแข็งตอนแรกพี่คิดว่าสองขวบเนี่ยคนเล็ก

นึกว่าสองขวบคนเล็กมีเล็กกว่านั้นอีกเหรอ?

คือจากข้อมูลคือเขาบอกว่าตัวของในเอ็มเนี่ย
มีเมียสองคนแล้วมีลูกรวมทั้งสองเมียเลยคือเก้าคนนะ
คน คือจุ๋มหนึ่งในนั้น

ทำไมคนที่มีพฤติการถูกกล่าวหาแล้วกันนะ
ถูกกล่าวหาว่ามีพฤติการแบบนี้ลูกเยอะจัง

แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือมันเศร้าสะเทือนใจมาก
เห็นบอกว่าจากข้อมูลเนี่ยนางจุ๋มนี่แหละที่เป็นคนไปซื้อปูน
แล้วสุดท้ายนะคือเอามาให้ผัวโบก
แล้วมีศพ ลูกอยู่ ในนั้น อืมคือ รู้เห็นเป็นใจด้วย